ในการแข่งขันยูทโอลิมปิกเกมนะคะวันนี้ทัพนักกีฬาไทยคว้ามาได้สองเหรียญทองจากมวยสากลค่ะ
กีฬายุทธ์โอลิมปิกเกมครั้งที่สามนะคะที่อาร์เจนตินาค่ะ
ทัพนักกีฬาไทยได้สองเหรียญทองจากมวยสากลในวันนี้ ซึ่งมีการขึ้นชิงทั้งหมด สาม รุ่นนะคะ
มาจากรุ่นห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมหญิงค่ะน้องเนย พันพัชราสมนึกนะคะ
ก็ชนะ ไคโรเจนิเฟอร์ยัสมินจากเม็กซิโกไปขาดลอย ห้าต่อศูนย์ เสียงค่ะ
ตลอดสามยกออกหมัดได้จะแจ้งกว่า ส่วนอีกหนึ่งรุ่นที่คว้าเหรียญทองก็คือในรุ่น หกสิบ กิโลกรัมชายค่ะ
เจ้าเดียอธิชัยเพิ่มทรัพย์นะคะดีกรีแชมป์โลกคนล่าสุดก็ใช้ประสบการณ์ออกหมัดได้สมลีลาเต็งหนึ่งค่ะ
เป็นฝ่ายชนะบอนดาซุกทาราสของยูเครนไป ห้าต่อศูนย์ เสียงเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งรุ่นที่ได้ขึ้นชิงก็คือในรุ่น ห้าสิบสอง กิโลกรัมชายนะคะ สราวุธสุขเทศ พลาดท่าค่ะ
ก็เลยทำให้สารวุฒิได้เพียงแค่เหรียญเงินเท่านั้นค่ะซึ่งในวันนี้นะคะ
กำปั้นไทยยังมีลุ้นอีกหนึ่งเหรียญทองจากพรทิพย์บัวป่าในรุ่น หกสิบ กิโลกรัมหญิงค่ะ
ก็จะเจอกับนักชกมือหนึ่งจากสหราชอาณาจักรด้วยค่ะ และในยุทธโอลิมปิกเกมครั้งนี้นะคะ
นักกีฬาไทยคว้าไปแล้วทั้งหมดห้าเหรียญทองค่ะซึ่งนักกีฬาที่คว้าเหรียญทองในรายการนี้
ก็จะได้เงินจากกองทุนพัฒนากีฬาชาติก็คือเหรียญทองได้สองล้านบาท
เหรียญเงินได้หนึ่งล้านบาทและเหรียญทองแดงได้ห้าแสนบาทค่ะ